มีแรงงานไทยที่อยู่ที่อิสราเอลคนหนึ่งเขาก็ รอดชีวิตมาได้อย่างปลอดภัยณขณะนี้นะ
ค่ะ ก็ออกมาทวิตนะฮะหรือว่า เอ็กซ์ นะครับ
เพื่อจะบอกเล่าข้อมูลต่างๆแล้วเขาบอกเขาอยากจะเป็นปากเป็นเสียงให้กับเพื่อนแรงงานคนไทยที่อยู่ที่อิสราเอลด้วยกันด้วย
เพราะเหมือนกับว่าพอถูกช่วยเหลืออพยพมาอยู่ในที่ปลอดภัยได้เนี่ยกลับถูกให้ไปทำงานอีกที่ที่หนึ่ง
แทนที่จะรอขึ้นเครื่องบินกลับบ้าน หรือว่าให้แบบสถานการณ์มัน คลี่คลายอีกสักระดับหนึ่งก่อน
นี่คือคุณบอลนะฮะ เอ็กซ์ ของเขาหรือว่าทวิตเตอร์เนี่ยเขาใช้ชื่อซุปเปอร์บอลนะครับ
กระทรวงแรงงานกรมการจัดหางานของไทยเพิ่งมาทำงานที่อิสราเอลได้สี่เดือน
นี่คุณบอลคุณบอลบอกว่าในส่วนของคุณบอลเนี่ยได้ค่าแรงเดือนละห้าหมื่นบาทนะฮะ
แล้วตั้งแต่เหตุการณ์เกิดขึ้นเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาหลังมีเหตุสู้รบปะทะกันเนี่ยนะฮะ
ของทางฝั่งอิสราเอลกับฮามาสเขาก็ได้โพสต์ข้อความขอความช่วยเหลือผ่านทาง X นะฮะจนติดแฮชแท็ก อิสราเอลกับฉนวนกาซานี่บอกว่าเป็นแรงงานไทยต้องการความช่วยเหลือเขาก็โพสต์ข้อความเป็นระยะก็มีผู้ติดตามแสดงความเห็นหรือ
จนกระทั่งช่วงสายของเมื่อวันที่เก้าตุลาคมนะฮะ

ก็ได้โพสต์รูปข้อความ บอกว่าได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อน
ที่เคยเรียนด้วยกันสมัยปวช เพื่อนออกค่าแท็กซี่ให้ ให้ไปหา
ยังที่พักใกล้สนามบิน เพื่อรอหาตัวเครื่องบินกลับไทย แล้ว
ก็โพสต์ข้อความบอกว่าน่านฟ้าในอิสราเอลเนี่ยไม่ได้ปิดยัง
ก็ยังขายตั๋วอยู่เขาก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่รอการช่วยเหลือจาก
การไทยที่ว่าจะพาขึ้นเครื่องบินกลับไทยแล้ว เดี๋ยวหา ค่ะ
ก็สูงกว่าเงินที่มีอยู่ แต่เขาบอกไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยติด
ต่อทางการไทยนะเคยติดต่อได้ครั้งหนึ่งแต่สุดท้ายตัดสินใจว่าจะกลับเองดีกว่าไม่รอเครื่องของทางการไทยที่จะช่วยกลับไทยค่ะ
วันนี้เราก็เลยวีดีโอคอลไปคุยกับคุณบอลนะฮะเขายืนยันว่าตอนนี้เขาปลอดภัยแล้ว
แต่ยังกลับไทยไม่ได้กำลังพยายามดิ้นรนหาทางอยู่
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโมซาฟเป็นจุดที่เขาทำงานอยู่เนี่ยมันยังติดตาเขาอยู่
ช่วงเกิดเหตุต้องพากันหนีตายไปซ่อนตัวในแปลงเกษตร
ตอนนี้มาอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วเขาต้องการกลับบ้านมาก แม้จะยังทำงานไม่ครบสัญญาก็ตาม
ที่ผ่านมาติดต่อขอความช่วยเหลือผ่านทางการไทยไปหนึ่งครั้ง
ทางการไทยแจ้งว่า เขากับเพื่อนๆอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยแล้ว ยังไงเนี่ยขอให้รอการช่วยเหลือตามขั้นตอน ค่ะ
แต่คุณบอลบอก เขา ไม่อยากรอ เขาก็เลยจะหาซื้อเครื่องบินกลับไทยเอง
แต่ยังหาซื้อไม่ได้หาซื้อตัวเอง และอีกส่วนหนึ่งเขารู้สึกว่าเหมือนเขาถูกหลอกมาขายต่อ
ถามว่าเป็นยังไงคุณบอลบอกอันนี้เป็นความเข้าใจความรู้สึกของเขาเองนะ
เหมือนกับเขามาจากพื้นที่สู้รบที่เป็นพื้นที่ทำงานที่ยังมีสัญญาอยู่นั่นแหละ
พอถูกอพยพออกมาเนี่ย แล้วใช้ให้เขาไปทำงานต่อ มันเหมือนกับว่าเอาเขาไปขายต่อหรือเปล่า
ผมก็เลยขึ้นรถมาคัน มันมันไม่ใช่ศูนย์อพยพครับ มันเป็นแคมป์คนงานธรรมดาเลยครับ
แล้วทีนี้มีพี่คนที่มาด้วยกันเขาเห็นเขาเห็นน่าจะเป็นลูกชายนายจ้าง เดินเดินเอาเงินไปจ่ายให้คนขับรถครับ
พวกเราก็เลยเดินเข้าไปถามว่ามันเป็นค่าอะไร เขาก็เลยบอกว่าก็เป็นค่าที่พาพวกคุณมาทำงานนี่นี่ไงอะไรประมาณนี้
เราก็เลยเข้าใจว่าเขาเอามาขายหรือเขาเอามาทำอะไรยังไงเพราะเขามีการจ่ายเงินให้คนขับรถ
ผมผมก็เลยทวิตคลิปไปอย่างนั้นครับ
แต่เจตนาจริงๆของเรานะตอนนั้นคือนอกจากออกมาจากจุดเกิดเหตุจุดพิพาทแล้วเนี่ยเราอยากจะกลับไทยด้วย
เราลงทะเบียนกลับไทยตั้งแต่เราอยู่ตรงจุดพิพาทแล้วครับ
ตอนนี้คุณบอลก็บอกว่าอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วนะฮะแต่ก็ห่วงเพื่อนที่ ยังออกมาไม่ได้หรือว่ายังอยู่ในจุดที่เสี่ยงภัยอยู่
คุณบอลบอกตอนนี้ทุกคนอยู่ในสภาวะเหมือนกับสภาวะจำยอม
นี่ฮะทีมข่าวของเราตอนที่วีดีโอคอลไปคุยด้วยก็บอกว่าคุณบอลนี่ก็จะน้ำตาคลอเบ้าตลอดเวลาเลยนะครับ
ทำให้มันถูกต้องตามกระบวนกระบวนการอยากให้เพื่อน ร่วมชะตากรรมที่อิสราเอลตอนเนี้ย เพื่อนร่วมงานของผมอะทุกคนที่เขาไปปล่อยทำงานนะครับ
ให้เขาได้กลับมาอยู่ที่ศูนย์อพยพ มันจะไม่มีสักที่เลยนะครับ ในประเทศนี้ที่แบบทำเป็นศูนย์อพยพให้คนไทยหนีตายสงคราม
ไม่ใช่เอาไปปล่อยให้เขาทำงานตามแคมป์นู้นแคมป์นี้ครับ อยากให้เขาได้กลับมา อยู่พักพิงสภาพร่างกายสภาพจิตใจเพื่อรอที่จะกลับไทยครับ
ความรู้สึกตอนนี้เหมือนเหมือนผมสังเกตเหมือนคุณบอลจะร้องไห้อยู่ตลอดเวลาหรือเปล่าหรือยังไงบ้างความรู้สึก ตอนนี้ มันก็ ใช่ครับ
พักหลบภัยอยู่ในศูนย์อพยพ บางคนเนี่ยนายจ้างส่งต่อให้ไปทำงานกับ
อีกแคมป์หนึ่งอย่างนี้มันก็เหมือนกับ หนีสงครามมาแล้วยังใช้แรงงานอยู่ไง
เขาจะรอกลับบ้านอย่างนี้ไม่ได้เหรออยู่ในที่ปลอดภัยไม่ได้เหรอ
แล้วจุดที่เคยทำงานอยู่อยู่ที่โมชาฟนะฮะ
คุณบอลบอกจุดนี้เนี่ยมีแรงงานชาวไทยที่เป็นสามีภรรยาชาวอุดรธานี
ตอนนี้ถูกจับไปเป็นตัวประกัน อืม
ยังไม่รู้ว่าชะตากรรมเป็นยังไง ก็เลยไม่รู้ว่า
อยู่ในสิบเอ็ดคนนั้นด้วยหรือเปล่าแต่คุณบอลเขาแจ้งข่าวมาว่ามีสามีภรรยาชาวอุดรธานีเนี่ยถูกจับไปด้วย ค่ะ